ส่วนที่โคราชนครราชศรีมานี่เป็นห่วงจริงเลยค่ะ
โอ้โหหมดเป็นกี่หมื่นนะนะ
หลักแสน โอ้นั่นไงว่าแล้ว
ทั้งหลัง ใช่เปรี้ยงเดียวเท่านั้นแหละค่ะ

วัวตายไปเจ็ดตัวแล้วคือนี่ในพื้นที่ของอำเภอบัวใหญ่นะ
ครับ เสริงสางก็มีคนตายอะ
ฟ้าผ่าเมื่อวานนี้หมาก็ตายคนก็ตายนะคะ
แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็น
บ้านหนองเม็กหมู่ที่เก้าตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่

วัวเนี่ยเรียงตัวกันแบบนั้นตายนอนเนี่ยแบบนี้
เจ็ดตัวค่ะเป็นวัวพันธ์ไทยนะคะ
ถูกฟ้าผ่าโอ้เพศผู้๒ตัวเพศเมีย๕ตัวนะคะ
แล้วทานโทษนะคะเพศเมียเนี่ยส่วนใหญ่กำลังตั้งท้อง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเที่ยงวันของเมื่อวานเนี่ย

เจ้าของวัวเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
คือในเจ็ดตัวเนี่ยมีเจ้าของสองส่วน

คนหนึ่งชื่อว่าคุณพุทธาสาอุดนะคะ
อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของวัวสามตัว

ก่อนน่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เอาวัวออกมาเลี้ยง
เห็นแล้วล่ะว่าฝนตั้งเขามา

ต้อนวัวเนี่ยเข้ามาหลบในพื้นที่ของต้นไม้ใหญ่

ก็คิดว่าน่าจะรอดน่าจะพ้นแล้วนะคะ

จังหวะที่เขาต้อนวัวไปรวมอยู่กับวัวของชาวบ้านอีกสักประมาณนับสิบตัวเนี่ย

ส่วนเจ้าของเนี่ยพากันไปหลบฝน
ห่างออกไปจากจุดที่วัวอยู่เนี่ยสักประมาณร้อยเมตร
หลังจากนั้นฝนเทลงมาเลยค่ะ

วัวเจ็ดตัวเนี่ยล้มทั้งยืนเลย

โอ้น่าสงสารคุณพุทธาเจ้าของวัวสี่ตัวมากเลยนะคะ

คือสี่ตัวที่ตายไปมันเหมือนทั้งหมดของเขาแล้วอะ
เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายค่ะ
ตอนนี้ฟ้าผ่าตายทั้งสี่ตัวเลยเนี่ย

ผมนึกว่านึกว่าหลายหมื่นอะ
ตัวเนี่ยฟ้าผ่าตายต้องทำไงรู้ป่ะพอให้ได้เงินกลับมาบ้าน มันใหญ่แล้ว
เอาไปขายให้ตามเขียงต่างชำแหละพอจะได้เงินกลับมาบ้าง
ก็ยังดีนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของวัวสามตัวที่ล้มตายเนี่ย
ก็ชื่อว่าคุณบุญทันหอมแพรค่ะ

สงสารวัวจับจิตจับใจมากเลยนะครับ
เพราะว่าอะไรเลี้ยงมันมาผูกพันกับมันมาค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะตอนนั้นก็เข้าใจแหละ
ว่ามันคือภัยธรรมชาติแต่ก็สงสาร
นึกออกไหมความผูกพันน่ะคนกับสัตว์นะคะทีนี้คุณผู้ชม อันนี้เป็นในส่วนของอำเภอบัวใหญ่มาดูที่อำเภอเสริงสางกันหน่อยในในพื้นที่โคราชนั่นแหละค่ะ สักประมาณบ่าย ครับ
ของเมื่อวานนี้นะคะเจ้าของไร่มันสับปะหลังคุณออนอนงเจียรำนี่นะคะ
พาคนงานหกคนที่ถูกฟ้าผ่า

หลังจากที่คือไปทำงานกัน

แล้วก็เห็นแล้วแหละฟ้าฟ้าผ่าฝนตก
ก็เลยพากันไปหลบกันที่ห้องน้ำกลางไร่

มาโดนเนี่ยค่ะหกคนที่เป็นคนงาน
คือโดนแบบลักษณะไม่ได้โดนตรงนะคะ
ก็เลยทำให้ทุกคนเจ็บแต่รอดปลอดภัยค่ะ
แต่ที่น่าเศร้าอันนี้เกิดขึ้นที่ตำบลสุภัยบูรณ์นะ

เป็นตำบลกุฎโบดอยู่ในอำเภอเสริงสางเหมือนกัน

ฟ้าผ่ากู้ภัยอายุหกสิบห้าปี
เป็นกู้ภัยชุดฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
ชื่อว่าคุณสุมาชนะบัวนะคะ
ฟ้าผ่าท่านเสียชีวิตพร้อมกับหมาอีกหนึ่งตัว
แล้วเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมกลางไร่มัน
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเข้าไปดูแลไร่มันสับปะหลัง
ก่อนที่จะเกิดฟ้าผ่าฟ้าขนองลงมา
แล้วไปหลบอยู่ในกระท่อมพร้อมกับหมาตัวนี้

คนก็ตายหมาก็ตายเคียงคู่กันแบบนั้น
อันนี้หลบอยู่ในกระท่อม ส่วนวัวนั้นใต้ต้นไม้ ใช่ ใช่
นั่นแปลว่าอะไรอะแปลว่าทั้งในต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่
หรือในกระท่อมก็ดี
ไม่ปลอดภัยเลยเนอะ ไม่ได้ปลอดภัยเลย
เพราะฉะนั้นเอายังไงดีอะ
มันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติบางทีเราไม่รู้จริงนะ
ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดดูรู้ก่อนร้อนหนาว
แล้วก็ระมัดระวังถ้าฝนตก